ข่าวนี้ก็เช่นเดียวกันคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม
ที่มีคนร้ายบุกเข้าไปในร้านขายของชำ
แล้วก็ทำร้ายแม่ค้าซึ่งอยู่ในร้าน
แล้วพระท่านนะนะเขาได้ยิน เสียง พอดี เออ ที่ บอกว่ากระโดดกำแพงลงมา
กระโดดกำแพง กระโดดกำแพงวัดจีวรปิวมามาช่วยคุณป้า
ไว้ได้ทันล่าสุดจับผู้ก่อเหตุได้ แล้ว ย้อน อ๋อจับได้ แล้ว
ไปดูภาพนาทีเกิดเหตุพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งครับ

เออให้ไปหน่อยละกันใบประกาศนะฮะเพราะว่าช่วยคุณป้าได้อย่างทันท่วงทีก่อน

มันสามร้อยเมตรได้ถ้า จะให้เดินไปออกประตูมันจะไปช่วยป้าทันได้ยังไงโอ้ สาธุจริงๆนะคะ ไม่ทันเออ นะครับ